มาติดตามคอนเสิร์ตที่เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงของเรานะคะ
ค่ายหลายค่ายหลายสังกัดเลยสำหรับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ
จัดงานคอนเสิร์ตเพื่อเป็นการรำลึกถึงศิลปินในดวงใจอย่างยอดรักสลักใจ
ครบรอบเก้าปีนั่นเองนะคะนำโดยถั่วแระเชิญยิ้มสดใสร่มโพทอง
สายันสัญญาสิทธิ์เก่าวงดนตรียอดรักสลักใจ
นักร้องลูกทุ่งศิลปินตลกแล้วก็อีกมากมายนะคะ
ได้จัดงานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ยอดรักสลักใจที่จากไปครบเก้าปี
รวมถึงศิลปินครูเพลงที่ล่วงลับ
โดยงานมีพิธีบวงสวงหลวงพ่อวัดไร่ขิง

ถวายพระทหารเพลแด่พระพิสุสงฆ์จำนวนเก้าสิบเก้ารูป
และร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
แก่คณะสงฆ์วัดไร่ขิงที่สวดมาติกาบังสุกุล
และศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงนักแสดงลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
อกจากนี้จะมีการจัดงาน เก้า ปีที่จากไป
โดยในงานจะมีคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้องลูกทุ่ง

ขึ้นเวทีแสดงความบันเทิง
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบหก สิงหาคม
ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม
เพื่อรำลึกถึงศิลปินลูกทุ่งในดวงใจอย่างยอดรักสลักใจอีกด้วยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วงานรำลึกถึงยอดรักสลักใจเนี่ย
เขาบอกว่ามีการจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ตรงกับวันที่ เก้า สิงหาคมในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นวันที่ยอดรักสลักใจได้จากโลกนี้ไปนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่าจะจากไปถึงเก้าปีนะ
แต่ว่าบทเพลงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงนะ
โดยเฉพาะเยาวชนหรือว่าศิลปินรุ่นใหม่
ก็ยังร้องเพลงของพี่ยอดรักสลักใจได้อยู่เลย
ใช่สำหรับใครที่คิดถึงผลงานเพลงของพี่ยอดรักสลักใจ
ที่ใบตองได้บอกไปก็ไปติดตามฟังกันได้นะคะ
วันที่แปดถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ที่วัดไร่ขิงค่ะ